ไปแล้วโยนไป ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ฉัน พี่ฝนรู้สึกสะใจ

ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง
ลองนี่อ้อนแบบอ้อนแล้วอ้อนอีก
ถ้าเกิดผู้ชายเขาดูแล้วไม่หลงหนู
นี่ก็แย่แล้วนะ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกัน

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น
วันนี้เด็กจะงัดกลยุทธ์ไหนมาเรียกคะแนนจากกรรมการได้
ต้องส่งกำลังใจมาเชียร์เด็กด้วยนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

พี่บอย พี่โตและพี่ฝนครับ สวัสดีครับ

เห็นไหมวันนี้เราขาดพี่หอยพี่บอยมาแทน

ทำไมอะมัน ติดปากจริงๆนะทำไมไม่ชอบชื่อนี้ล่ะคะไม่

ตอนเรียนมัธยมก็ถามไงว่าผมชื่ออะไร

เราก็เลยไม่กล้าบอกรุ่นพี่ก็เลยบอกว่า

แบบเป็นหัวเกลียนแล้วก็เป็นก้นหอยไง
ก็เลยบอกอ้าวชื่อหอยเอ้ยชื่อหอยดีนะ

สามสิบ จนรู้สึกชินกับชื่อนี้แล้วใช่ไหมคะ

เหมือนเรื่องเตือนเตือนใจอะชินไหมล่ะ

ฝนครับพี่ฝนชื่อเตือนใจเหรอครับ

เคยเห็นไหมตบจูบตบจูบอะ

อ๋อเหรอคะ อุ้ย

ผมมีครับ ศักดิ์สิทธิ์เวชชาชีวะครับ

ครับ เดี๋ยวคุณจะไปเก็บค่าไฟที่ไหนเนี่ย

ตอนแรกฝนอ่านไม่ได้อ่านว่าเสมา
ไม่รู้อะแต่ผมภูมิใจมากแล้วก็ภูมิใจกับเด็กน้อยที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อกับเขาด้วยในตอนนี้นะครับ
ใครจะขึ้นมาประชันฝีไม้ลายมือตรงนี้นะครับเด็กน้อยกำลังรออยู่แล้ว
ในยกที่หกนะครับน้องตินานะครับเลือกเพลงผู้ชายในฝันนะครับของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
อะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ เพราะว่าเป็นเพลงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ศิลปินที่หนูชอบด้วยค่ะ

มันสื่อถึงคำว่าไม่ยอมแพ้ครับ

พี่ตูนเป็นไอดอลของผมเลยนะครับ อ่า

ซ่า

แบ็คพิงค์นะครับ

อย่า เลยครับ เลย

อะไรอีกค่ะ
มาอีก

ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติผมอยากจะเก็บไปเต้นที่บ้าน
คุณไม่ให้โอกาสพ่อผมได้เต้นเลยเหรอครับ
เฮ้ย ได้สิครับ อุ้ย

ครับมาถึงในยกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ อย่าไปไหนนะอย่า

ทำไมฮะ ไอ้ลูกรักมันรอเสียบอยู่
เฮ้ยแต่เต้นดีนะเมื่อกี้คุณฝนบอกเลยว่า
สเต็ปหรือว่าลาย การ เต้นดี สเต็ป ดี
มาก แล้วก็พี่เสมาลำออกมาก็ดีเลยอะ
จริงไม่น่าล่ะถึงมีแม่ยกแม่ย่าเยอะ

เนี่ยเหมือนพอเขาลำในขานี่นะโขงนะ
หมานี่รอดได้เลยอะ

ไอ้หนูวินนี่ก็ชอบเต้นใช่ไหมลูก เต้นครบ ใช่ครับ
เวอร์เหมือนกันอีก ดูดิ จริงเหรอ
จริงเขามาทางเดียวกันเลยเอ้ามาเพลงมาครับ
เดี๋ยว
อ้าวไปแล้วโยนแล้ว เร็ว

ให้เขาอีกเหมือนกันนะนะลูก

ยูทูปนะครับมันเป็นการศึกษาอีกด้านหนึ่ง

ถ้าไม่จำกัดเวลาเขาเขาจะไม่รู้ลิมิตแล้ว

เรียนกับครูครับครูเตย

เป็นเพลงของวงอะไรอะ วงของ บี ที เอส ครับ บี ทีเอสบีทีเอส พี่รู้จักอีกวงหนึ่งวง เอ็ม อาร์ ที ไม่เป็นไรถือว่าพี่ไม่ได้พูด

ในยกนี้นะครับจะเป็นการปะทะกันระหว่าง
ร็อกปลุกพลังใจครับ
ปะทะกับ ลูกทุ่งฝัน
หวาน ฝันหวานด้วย
ที่หนึ่งยกที่หกเริ่ม

วินนี่จะถ่ายทอดได้ถูกใจคณะกรรมการหรือไม่
มาพบกับบทเพลงแสงสุดท้ายจากวินนี่
รอเนิ่นมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ
กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้
แหลมคมทิ่มแทง
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น
สองมือที่มีแรงแรงขนาด

วิตของคน
เราจะทำให้มีความหมายในคำคืนที่
ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป
ในคืนที่หลงทาง
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน
อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน
เก็บทุกความผิดพลั้ง
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน
ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว
ชีวิตของเรา
เราจะทำให้มีความหมาย

คืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป
ในคืนที่หลงทาง
และที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุด
ไม่ตราบใดที่ปลายทาง
ฟ้ามีแสงรำไรจะไป
จนถึงแสงสุดท้าย
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนา
งานมองฟ้ายังนึกถึงวัน
เก่า มันคงถึงที่
ทางยาวไกลคนหัวใจ
ย ภาวนากับความมืดมิด
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่
เตือนพลังแห่งใจดวงนี้

ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้
ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป
ในคืนที่ลง
ทางและที่ที่ความฝัน
นั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุด
ไม่จับได้ที่ปลายทาง
ฟ้ามีแสงรำไรจะไป
จนถึงแสงสุดท้าย

จนถึงแสงสุดท้าย
จนถึงแสงสุด
ท้าย จับได้ที่ปลายท้องฟ้า

เอ้า วินนี่แสงสุดท้ายครับ

โอ้โห สุดตัวจริง

ต้องบอกเลยบอกว่าสู้สุดใจจริงเลยลูก
เป็นยังไงบ้างคะสาวน้อย แสงสุด
ท้าย ไม่อยู่ค่ะถอดจิตวิญญาณไปนู่นแล้วค่ะ
ไปดาวอังคารร้านโลก

นะฉลาดนะเราอะนะนี่พี่หอย

จังหวะสำคัญมาก

นะแต่ฝึกฝนได้แล้ว

จับไมค์ที่ที่พี่ฝนเคย

แต่วินนี่ก็มั่นใจและทำเต็มร้อยพี่ว่าตรงเนี้ยดีครับ
ถ้าวินนี่อยากจะร้องเพลงหลาย ๆ แนว เช่นแนวร็อกแนวอะไรเงี้ย

ที่ว่าถ้าเกิดร้องให้มันแข็งแรงกว่านี้มันถึงจะไปได้สุดทางครับผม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

มันก็เลยดูเหมือนเอ๊ะมั่นใจหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
แต่พอถึงช่วงที่มันสาดพลัง

แล้วพี่ฝนรู้สึกสะใจทุกครั้งที่วินนี่แบบกระชาก
มันประสบความสำเร็จในสิ่งที่วินนี่ทำ

พี่ฝนเชื่อว่าวินนี่จะทำได้ในหลายๆแบบเลยแหละ
เพราะฉะนั้นฝึกนะลูกนะฝึกเยอะ
ภูมิใจจริงๆเก่งมากครับ ขอบคุณครับ วินนี่ร้องเพลงร็อกได้เท่มากเลยนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้วินนี่ด้วยนะคะถ้าวันนี้นะคะวินนี่ชนะนะคะคะแนนจะได้เสมอกันเลยค่ะ แต่พวกเร
เราก็เป็นกำลังใจให้ตีน่านะคะ ให้ตีน่าทำให้สุดๆไปเลย สู้ๆนะคะตีน่า เป็นกำลังใจให้พวกเราทีม สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ น้องวินนี่เลือกเพลงร็อกมาเขย่าเวทีในยก
ที่หกนี้ได้ดีทีเดียวในช่วงหน้าน้องตินาขอเลือกเพลงลูกทุ่งสนุกสนุกมาสู้แฟนเพลงลูกทุ่งห้ามเปลี่ยนช่องนะครับ
มาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
จบไปแล้วนะครับกับเพลงแสงสุดท้ายนะครับจากน้องวินนี่นะครับ
ร้องได้เท่ร้องได้หล่อมากเลยนะครับ
หวังว่าเพลงนี้นะครับจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่ชมอยู่นะครับผม
และคิวต่อไปครับถึงคิวของน้องตินานะครับที่มากับเพลงผู้ชายในฝันนะครับ
จะสนุกแค่ไหน ไปฟังกันเลยครับ
วันนี้ตินานะครับมาในบทเพลงผู้ชายในฝัน
ว้าว พุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ อยู่กับเพลงนี้นานไหมคะผู้ชายในฝัน

ฟังบทเพลงอันแสนไกลจากน้องตินานะครับ
ในบทเพลงผู้ชายในฝันครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตก

ผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้

ที่ตกใจตื่นตอนตีสี่

เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
คิดทบทวนเรื่องฝันฉันนี้
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
กระซีกระซิบน่ารักน่าดี
เพียนมาออดออโซ
ทำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่างวาง
ความคิดพอหยุดลงปั๊บ
อ้ำมุบมับหนุบหนับ

ตกใจตื่นมาเสียนี่

เสียดายจัง
เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
คิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
กระซีกระซิบน่ารักน่าตี
เพียนมาออดออดสอ
ทำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วำวาม
ความคิดพอหยุดลงปั๊บ

ตกใจตื่นมาเสียนี่
เสียดายจัง

ขอบคุณค่ะ
ทึ่งมากน่ารักน่าชังไปหมดเลยอะ

ก็มันแล้วแต่อารมณ์ค่ะ

ไปแล้วแม่คุณมันแล้วแต่อารมณ์อะค่ะ
นู่นหลายจุดเลยนู่นทำให้เขาว้าวอะ

เราก็คิดว่าเออเขาก็จะร้องแบบเด็ก

แต่นี่มีทั้งลูกหยอดมีทั้งลูกเอื้อน

เขียนมาออดออสอ
ทำสนอมากมี
ทำสนอมากมี

หน้าตรงหน้าตาได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบก็ไม่รู้จะติเขาตรงไหนนะ
จะขอให้ระวังแค่ว่าเพลงลูกทุ่งมันต้องพอดี
แต่อย่าให้ล้นอันนี้พอดีแล้ว

นอกนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องติติงแล้วมัน

ผมเคยฟังเพลงนี้หลาย ๆ เวอร์ชัน
ครับว่าตินาบอกจะร้องก็ก็คิดว่าก็คงเป็นแบบเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่ง
ซึ่งอันนี้มันมันว้าวมากสำหรับพี่นะ
การนำเสนอเพลงนี้ของตินาพี่ว่าน่ารัก

ไม่ต้องเกินไปกว่านี้กำลังกำลังสวยน่ารัก
ชื่นชมการเล่นหูเล่นตา
การขยับร่างกายทุกอย่างมันไม่ได้ต้องเต้นเยอะมาก

ร้องนี่อ้อนแบบอ้อนแล้วอ้อนอีก ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ถ้าเกิดผู้ชายเขาดูแล้วไม่หลงหนูนี่เขาแย่แล้ว
พี่เลยจะบอกว่าดูแลตัวเองดีเลย
มีทั้งรูปลักษณ์มีทั้งหน้าตา

หวังว่าอนาคตเราจะได้เห็นศิลปินที่ชื่อว่าตินา

พี่สองคนชมไปหมดแล้วล่ะ
พี่ไม่ขออะไรนอกจากน้องร้องเอ่อเฮ้อเสียดายจัง

ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง
เฮ้ย เสียดายจัง
เขาร้อง

เหมือนแม่ไม่ได้ซื้อไอติมให้
น่ารักไม่รู้จะพูดอะไรนอกจาก

พยายามรักษาตัวเองไหม
แล้วก็ร้องเพลงดีดีอยู่ในคนเดียวกันครับ

ตินานะครับร้องเพลงผู้ชายในฝันได้สนุก

ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงเต้นนะครับ

แต่ว่าเพลงแสงสุดท้ายของพี่วินนี่นะครับ

อย่าลืมติดตามชม พวกเราทีม
สุภาพบุรุษ สุดซ่า เย้
น้องตินาร้องเพลงในดวงใจของใครหลายคนได้อย่างน่ารักน่าชังแบบนี้
กรรมการจะเทคะแนนให้ทีมไหนช่วงหน้ารู้กันครับ
ในรอบที่หนึ่งยกที่หกนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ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
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยในยกหน้าจะเกิดอะไรขึ้นในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องตินาใช้ความเจนเวทีมีประสบการณ์ด้านการร้องเพลงลูกทุ่ง
คว้าคะแนนในยกนี้ไปครองได้สำเร็จไม่ยอมให้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าตีตื้นได้ง่ายๆ
การแข่งขันยังไม่จบมาเอาใจช่วยเด็กๆสู้เพื่อบ้านเกิดกันต่อได้ในยกที่เจ็ดของร้องได้ยกกำลังซ่า
เอาตัวนี้กลับบ้านดีกว่า และสุดท้ายก็เจอ ว่า
เธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ รับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ เอามือขยับ จับหน้าต่างเองบ้างสิน้อง พ่อ อยากได้แบบนี้ทำให้หน่อยสิ